อีกหนึ่งคดีที่จับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
ไม่รู้ว่าจับได้แล้วจะตกใจดี

เพราะว่าเจ้าตัวโดนจับยังยิ้มนะฮะ

จะทราบดีว่ามีเน็ตไอดอลอยู่คนหนึ่งนะครับ

เขาเป็นอดีตผู้ต้องหาคดีปล้นและยาเสพติดนะฮะ
มีคดีเก่าติดตัวตั้งแต่สมัยเป็นนักโทษในเรือนจำ

กลายมาเป็นคนดังในโลกออนไลน์ฮะ
มีคนดูคลิปวีดีโอเขามากมายเพราะว่าตลกฮะเจ้าตัว

แล้วก็เผยแพร่ชีวิตนะบอกว่า

คดียังไม่สิ้นสุดนะครับก็ถูกจับกันไป
นี่แหละโฉมหน้าในปัญญายิ้มอำไพหรือเก่งลายพราง
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
ในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือเมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์นะครับ
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ร่วมกับพวกที่ยังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะครับ
นำยาเสพติดซึ่งเป็นของต้องห้ามเข้ามาในเรือนจำ
โดยทางใดๆอันแล้วแต่เนี่ยฝ่าฝืนกฎระเบียบข้อบังคับเรือนจำฮะ
นำมาสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
หลังตำรวจนำกำลังเข้าจับตัวนายปัญญาได้ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ ยี่สิบเอ็ด
ตำบลลาดสวาดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี

เป็นไปตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ให้ตำรวจทุกหน่วยเนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีค้างเก่า

เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เคยถูกตำรวจออกหมายจับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
โดยก่อนหน้านี้สมัยนายปัญญาต้องโทษอยู่ในเรือนจำคลองเปรม
ในคดีพยายามฆ่าและปล้นทรัพย์เมื่อกลางปี
เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ทำการตรวจค้น
พบยาเสพติดภายในเรือนจำคลองเปรม
พบว่ามียาไอซ์ซุกซ่อนในตู้ล็อกเกอร์นะของนายเก่ง
ได้พ้นอ่าไว้นะฮะแต่ว่านายเก่งเนี่ยพ้นโทษเมื่อปีห้าสี่
เจ้าหน้าที่เรือนจำจึงได้รวบรวมหลักฐานก่อนส่งให้พนักงานสอบสวน

จนสามารถจับกลุ่มตัวได้ดังกล่าวนั่นเองครับ

หลายคนที่เป็นแฟนติดตามถึงกับตกใจ
อ้าวพี่เก่งจะไม่อยู่ซะแล้วเหรอเนี่ย
สำหรับเก่งลายพรางนะครับหรือ
นายปัญญายิ้มอำไพนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งชื่อลายพราง
เคยถูกตำรวจจับดำเนินคดีในข้อหารวมรวมพวกปล้นทรัพย์

จนทำให้ถูกขังในเรือนจำนานกว่า แปด ปี
แต่ภายหลังพ้นโทษได้ผันตัวมาเป็นดาราตัวประกอบ

ที่รับโชว์ตัวตามสถานบันเทิงนะ

เขาเป็นทั้งเอ็มซีดีเจด้วยนะ
โชว์ตามสถานบันเทิงแล้วก็ทำธุรกิจส่งขนมนะฮะ

ไม่นานมานี้ก็เป็นข่าวฮือฮา

โดยใช้ทีมยอดมนุษย์ในงาน
ก็มีดาราตลกมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับข้างเลย
แล้วก็เก่งลายพรางให้การว่ามีฉายาว่าดีเจไข่ย่น
ดังขึ้นมาได้เพราะคิดทำคลิปตลกลงโลกโซเชียลมากมายนะครับ

ตอนที่นำตัวมาแถลงข่าวที่บอกว่ามีตำรวจ

ตำรวจโทสานิทได้ให้ลองสาธิตมุกตลกให้ดูหน่อย
บอกเก่งสาธิตมุกตลกให้ดูหน่อยสิ

แต่ว่าเก่งลายพรางบอกว่าคิดไม่ออกครับ

แล้วก็ถูกตำรวจจับจะคิดออกได้ยังไง
ก็กลายเป็นว่าเมื่อวานบรรยากาศในการแม้จะแถลงข่าวจับกลุ่มก็

มีเฟซบุ๊กเก่งลายพรางเอฟซีด้วยนะ

บางทีมีใครทำตัวอะไรไม่ดีในข่าว

จริงแล้วมันมีโมเดลหลายอย่างที่ก่อให้เกิดรายได้ได้นะ
เขาบอกว่าถ้าได้ ad โฆษณาครบ ร้อย ดอลเนี่ยจะเริ่มจ่ายเงิน

สมัครว่าคุณจะร่วมโครงการกับเขา

นี้ทั้งนั้นโพสต์ในสิ่งที่เหมาะที่
ควรที่ถูกต้องนะ
ส่วนเก่งรายพลางก็สรุปแล้วเป็นคดีครั้งเก่า
ก็ถูกจับแล้วก็ตั้งข้อหามียาเสพติดประเภทยาไอซ์ไว้ในครอบครอง

แล้วก็นำไปขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ